เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน
แก๊งนางฟ้าบอกเลยว่าความสัมพันธ์เหนียวแน่นมากเวอร์
แต่ว่าเพื่อนยังไงก็ไม่เคยทิ้งกันเป็นกำลังใจกันให้ตลอด
ไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าความรักสถานะอื่นอาจเปลี่ยนแปลงไปได้
แต่ความรักแล้วก็มิตรภาพของความเป็นเพื่อนเนี่ยไม่มีวันเสื่อมคลายแน่นอน
ซึ่งเรื่องราวมิตรภาพอันยาวนานนะคะ ยี่สิบเจ็ด ปีของแก๊งนางฟ้าเนี่ย
มีให้เราได้เห็นผ่านหลากหลายเหตุการณ์เลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมกวนคนไหนจะกำลังเจอเรื่องทุกข์ใจ
ก็จะเห็นความรักของเพื่อนลายล้อมอยู่เสมอ
ล่าสุดค่ะแก๊งนางฟ้าเนี่ยได้โพสต์คลิปค่ะรวมตัวกัน
หอบเค้กไปทำเซอร์ไพรส์ให้กับสาวพอลล่า
คุณผู้ชมใครได้เห็นคลิปนี้แล้วอะ
ฉันพูดตรงฉันมีแอบน้ำตาซึมตามเขานะ
ฉลองอายุครบสี่สิบปีค่ะ
มีสมากิกสมากิกสมาชิกสมาชิกแก๊งนางฟ้าค่ะมารวมตัวนะคะพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
นานาวุ้นเส้นเจนสุดาแล้วก็เจนนี่นะคะ
ที่ทำหน้าที่ถือเค้กมามอบให้กับเพื่อนรักค่ะ
งานนี้ทำเอาพอลล่าทราบซึ้งนะคุณผู้ชม
สังเกตสิในรูปนะในคลิปน้ำตาพอลล่าซึมเลยนะ

โอ้ย
ภาพกำลังซึ้งเลยอะแต่ช็อต feel นิดนึง
เขาบิ้วกันอยู่เขาบิ้วกันอยู่เขาบิ้วกันอยู่นะคะน้ำตาซึมเลยโอ้
น่ารักนะคะว่าแต่แก๊งนางฟ้ารักพอลล่าเลย
พวกเราบันเทิงไทยรัฐก็รักพอลล่าเหมือนกัน
ซึ่งเจ้าของวันเกิดอย่างสาวพอลล่าค่ะก็ได้โพสต์คลิปพร้อมกับขอบคุณความรัก
แล้วก็มิตรภาพของเพื่อนนะที่มีให้อย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดด้วย
ซึ่งหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้าค่ะสาวเจนสุดานี่แหละ
เขียนแคปชั่นอวยพรเพื่อนรักด้วยเช่นกันย้ำถึงยี่สิบเจ็ดปีนะคุณ
ยาวนานมากเลยค่ะยี่สิบเจ็ดปีแห่งมิตรภาพที่สวยงามเสมอ
แล้วก็ยังคงสวยงามตลอดไป Happy Birthday จ้า My Love
พร้อมติดแฮชแท็กรุ่นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยได้ตามโพสต์เลย
เชื่อว่าถ้ามีเพื่อนแท้แบบนี้ไม่ว่าเจอเหตุการณ์อะไรนะ
ราม่าขนาดไหนเนี่ยบอกเลยว่าฉันผ่านไปได้แบบฉลุยแน่นอนนะคะ
เออพอลล่าถึงจะเป็นสถานะโสดนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะความรักที่เพื่อนมีให้นะ
มันไม่เปลี่ยนไปเลยไม่เปลี่ยนสถานะไปเลย
จริงที่สุดค่ะเห็นภาพรวมตัวแบบนี้ก็ประทับใจแทนเนาะ